ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน สองร้อย บาท
ทีมคุณพลากุ้งวางเงินจำนวน ห้าร้อย บาท

เต๋อทั้งกองอะรอมึงคนเดียวเลย

เป็นเทปพิเศษ คือเทปเพื่อเต๋อ สามคน

นะ ถ้อยทีถ้อยสายนะ

ร้านขนมหวานญี่ปุ่นระดับพรีเมียม
ที่ไม่เหมือนใคร อบใหม่ๆทุกวัน
ทางร้านเลือกสรรวัตถุดิบที่ส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่น
และรังสรรค์เมนูโดยเชฟชาวญี่ปุ่นผู้เชี่ยวชาญ

ที่สำคัญจัดตกแต่งจานด้วยดอกไม้อย่างสวยงาม
ภายในร้านตกแต่งด้วยสไตล์ญี่ปุ่นที่เน้นความเรียบง่าย
และรวบรวมขนมที่เป็นไฮไลท์ในแต่ละจังหวัดของประเทศญี่ปุ่นมาให้ลิ้มลอง

นี้ ห้า ร้อย เฮ้ยอะไร อะ

มีลิเคียโมจิค่ะ มีมัทฉะชีสเค้กนะคะ

มัทฉะ lover เพราะเมนูนี้ได้รวม
จานเดียวกัน เช่น มัทฉะชีสเค้กจากโอซาก้า
มาทำเป็นส่วนผสมเค้ก
บอกเลยว่าใครชอบชาเขียวห้ามพลาด
กินเลยคุณกินเลยกินเลยกินเลยกินเลย กินเลย เต๋อเต๋อเต๋อไฮไลท์ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยดูดิดูดิ

อันนั้นน่ะไม่แบ่งเลยอะมาคนเดียวเลย
นางงงเลย พี่พาโทษนะ
ขอกินด้วย น่ากินอะ ไม่ได้กินเลย ไอ้ต้า
เป็นเทปแรกที่อยากกินด้วย อะไรอะ
เซตซูเปอร์มัทฉะค่ะ ทีมคุณก๊อฟวางเงิน สองร้อย บาทนะคะ
จึงได้แค่ชาโรยัลมัทฉะหนึ่งที่นะคะ
ไอตัวอ่าลิเคียวโมจิแถมให้ค่

ไฮไลท์หนูเลยอะขอ

แล้วใช่ไหม ไป ไป ปองปอง ปอง ปองนี่
โอ้ชนะแน่นอน เรานำไปก่อนเลยพี่ เร็วไปไปไป ไปเลยนำไปก่อนเลย
ต๋อเร็ว ไป เต๋อไป เรานำไป นำไปก่อนเลย ทำอะไร
ทีมงานมีตังค์จ่ายปะวะ อ้าวไม่มีเลย เอาไปเก็บ
ไปแล้วเต๋อ ไปแล้วเต๋อรถจอดอีกแค่ห้าร้อยเมตรเอง เอาไป ไปเลยไป
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว นี่ไง

โอเคก้าวยาวๆไม่เป็นแล้วอะ มันชินน่ะ มันไปยากอะ ทำไมอะ

มือพ่ออย่าปล่อยมือถึงจะสมรรถนะดีแต่พ่ออย่าปล่อยมือ

ไหน ไปพ่อ ฮกกี่โภชนานั่นไง

ให้มาถึงร้านนะฮะฮกกี เออเอาไปเรื่อยๆถึงแล้วถึงแล้วลงไปลงไปลงไปลงไป โอเคไปไปไปไปไปไปไปไปเออ ไปไปไปไปไปอันนี้แหละ นี่แหละมามามามา ไปไปไป มาครับทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวนห้าร้อยบาท ร้านฮกกี่

รสชาติดี ตรงตามต้น

พลากุ้งวางเงินจำนวน สองพันห้าร้อย บาท พี่ผ้า อยู่ฮกกี่

นี่ปล่อยเขาเดินกระดึ๊บมาคนเดียวได้ไง

ทางนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน

คุณเดินลำบาก ถอยรถออกมา ให้ เขาลง ก่อน อ๋อให้เขาลง ก่อนเพราะ น้ำใจ คุณชูวิทย์ สวัสดีค่ะไม่ใช่ ใช่ที่ไหนวะ ไม่ใช่คุณชูวิทย์ ไอ้บ้า เรานี่เป็นคน สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

ผมชื่อสุวรรณกนก

อันนี้เป็นห่านพะโล้ครับ ห้า ของผมห้าร้อย

อันนี้ผมลงไป สองพันห้าร้อย อ่าสอง
นี่ครับ ห้าร้อยคุณได้กินห่านพะโล้นะ
น้องมาแล้วจ้าชูคอมาเลยจ้า

อันนี้นะครับมี สองพันห้าร้อย ตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ

อย่าพูดสิมันเจ็บอะ พูด เล่น แหมผมแล้วก็คนมีน้ำใจ

โอ้ พี่ก๋อง พูดแล้วแหม รีบเลยนะ
เมนูห่านพะโล้
เมนูเด็ดที่เป็นพระเอกของร้านฮกกี่โภชนา
ร้านนี้คัดสรรห่านตัวใหญ่
นำมาต้มในน้ำพะโล้รสเด็ด
ที่มากมายด้วยเครื่องเทศยาจีน

และน้ำพะโล้ซึมเข้าไปในเนื้อห่าน
จนหอมกลิ่นเครื่องเทศ
บอกเลยว่าถ้าได้ทาน
รับรองจะติดใจห่านพะโล้ของที่นี่แน่นอน ขอน้ำจิ้มหน่อยฮะเฮีย ได้เลย ครับ ได้เลย ครับ พี่ภาคขอ น้ำจิ้ม แต่ผมขออนุญาต